เธอหน้าสวยแล้วอะแต่ตอนนี้ท้องร้อง

ท้องร้องแล้วอะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยอะ
เอางี้ได้ไหมปุ๋ยวันนี้ฉันขอจัดแบบว่า

โหสบายมากเลยเรื่องของกินฉันถนัดมากว่า

ฉันอยากได้อะไรที่มัน เต็มน้ำเต็มเนื้อ
มันขอเลิศมันขอหนักกินแล้วอยู่ท้องดูดี

พาเธอไปกินสเต็กแบบว่าไฮคลาสนะคะ

ขอบอกว่าสั่งมาจานอย่างนี้แต่ราคาแค่นี้
ขนาดนั้นเลยเหรอเธอ ไป

ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อย

เอาละค่ะ
และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบนะคะ
และร้านที่มินจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำ

สเต็กมันจะมีหลักสิบด้วยเหรอคะคุณผู้ชม
แหมอย่ารอช้าตามมินเข้าไปดูข้างในเลย
ค่ะ

และตอนนี้นะคะมิ้นอยู่กับต้นตอความอร่อยของร้าน

และได้ทราบมาว่าเป็นเชฟของทางร้านด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ

มิ้นอยากทราบว่าอาหารที่ร้านนี้ค่ะเป็นอาหารประเภทไหนคะ
ก็จะมีเป็นประเภทเอ่อสลัดสเต็กแล้วก็สปาเกตตี้ค่ะ

ค่ะแล้วสไตล์การตกแต่งของทางร้านเป็นแบบไหนคะ
ก็สไตล์จะเป็นกึ่ง loft นะคะ
แล้วก็มันผสมผสานกันนะคะ
จะเป็นแบบเหมือนเป็นอันนี้เป็นลายวอลเปเปอร์ค่ะ
จะเป็นอิฐผสมกับลายไม้

และมิ้นอยากทราบว่าเคล็ดลับความอร่อยของทางร้านนะคะคืออะไรคะ
อันดับแรกเลยคือต้องวัตถุดิบค่ะ
ก็คือเราต้องเลือกวัตถุดิบที่ค่อนข้างดี
เพราะว่าถ้าวัตถุดิบดีอาหารเราก็จะอร่อย

เอาเป็นว่าตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่าจะอร่อยและก็ฟินขนาดไหน

และตรงหน้ามินนะคะก็คือเมนูของอร่อยหลักสิบของทางร้านค่ะ
โอ้โหจานใหญ่มากๆเลยนะคะ
หน้าตาเนี่ยดูแพงมากแต่ว่าราคาเนี่ยบอกเลยว่าหลักสิบเท่านั้น
มาดูที่เมนูแรกเลยดีกว่าค่ะ

โอ้โห เดี๋ยวจิ้มให้ดู
กรอบมากเลยคุณผู้ชมอร่อยด้วยนะคะ
ข้างในนี่ไข่แบบเน้นเลยค่ะ
สำหรับเมนูปลาไข่ชุบแป้งทอดนะคะ
ราคาเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
มาต่อกันที่เมนูจานหลักดีกว่าค่ะ

สปาเกตตี้ไก่กระต๊อบนั่นเองค่ะ

ด้านบนนะคะก็จะเป็นซอสนะคะ

แล้วก็มีไก่สับราสนะคะ

แล้วก็โปะด้วยชีสนั่นเอง
โอ้โหคุณผู้ชมเมนูนี้แนะนำเลยอร่อยจริงๆค่ะ
กินเข้าไปคำแรกเนี่ยคือซอสเนี่ยนะคะ
เข้มข้นมากรสชาติแบบว่ากลมกล่อมสุดๆเลยค่ะ
บวกกับตัวไก่ทอดอันนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็โปะด้วยชีส คือกรอบแล้วมีความหอม
เพราะว่าชีสด้านบนเนี่ยนะคะเพิ่มความหอม
ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวมากๆ
จานนี้เนี่ยนะคะราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
รับรองทานจานเดียวนี้อิ่มพุงกางแน่ๆเลยค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะกับเมนูนี้

ข้าวปั้นหน้าเนื้อย่างนั่นเองค่ะ

แล้วเมื่อกี้เนี่ยแอบได้ยินมาว่า
ข้าวปั้นที่เนี่ยพิเศษมากๆเลย
จะพิเศษยังไงเดี๋ยวต้องลองชิมกันนะคะ
คุณผู้ชม ที่มิ้นบอกว่าข้าว
ของทางร้านเนี่ยพิเศษยังไงรู้ไหมคะ เขาใช้ข้าวหอมมะลิของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ
มาทำเป็นข้าวปั้น ส่วนใหญ่ที่ทานคือเป็นข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมคะ

ค่ะ จะทำให้เมื่อเราทานเข้าไปนะ

คือกินเข้าไปแล้วความหอมมันค่อยแตกสั้น
มาถึงเพดานปากเลยจริงๆ
แล้วก็โรยด้วยงาค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของงาด้วยค่ะ
ราคาอยู่ที่ เก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่ อันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นสเต็กปลาดอลลี่ white sauce นั่นเองค่ะ
โหมาจัดหนักกับแบบเครื่องเคียงแน่นมากเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห คุณผู้ชม อันนี้เด็ดมากเลยค่ะ ด้วยความพิเศษของเนื้อปลาดอลลี่นะคะ ที่ทางร้านเนี่ยเขานำมา grill ก่อนค่ะ ให้เนื้อปลาเนี่ยมันแห้งค่ะ บวกกับน้ำ white sauce ที่มีรสชาติเข้มข้นมาก รับรองค่ะว่ากินเข้าไปเนี่ยนะ ไม่เลี่ยนแน่นอนเพราะว่าซอสเขาปรุงมาเข้มข้นนะคะ ชอบมากเลยนะคะสำหรับจานนี้สเต็กปลาดอลลี่ white sauce ค่ะ ราคาอยู่ที่
โมงถึงสองทุ่มค่ะ แต่ว่าปิดทุกวันจันทร์นะคะ ใครอยากมาฟินนะคะ ต้องมาเลยค่ะที่ร้านนี้อิ่มท้องแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามินจะพาคุณผู้ชมไปหาที่พักหลักร้อย ในแหล่งเพชรแหล่งพลอยอย่างจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และที่สำคัญมีของรางวัลมาแจกด้วยนะ ห้ามพลาดนะคะ ติดตามให้ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอไปกินต่อนะยัง

นะคะ ห้ามพลาดเลยกลับมาติดตามช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ หิว